นำเสนอไปละหกราศีนะคะ
วันนี้แหละจะนำเสนออีกหกราศี
จากอาจารย์ช้างทศพรนั่นเอง

เริ่มต้นใหม่นะจ๊ะจะได้ออกสตาร์ทโปรเจกต์ใหม่

มีอาชีพพิเศษเสริมรายได้หลัก

จริงๆทั้งตุลและกันเนี่ยคู่กันเลยนะ
เป็นราศีที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะในในปีนี้
ราศีตุลนะครับเป็นราศีที่เหมาะสำหรับการทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับ
บางคนเปิดร้านบางคนทำธุรกิจใหม่บางคนมีสินค้าอยู่แล้ว
อาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาทำหลายๆงานพร้อมกันมีรายได้เสริมอาชีพพิเศษ
มาต่อกันที่นะคะกรุ๊ปสองค่ะเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพลจากพระราหูเต็มค่ะ
นั่นคือราศีซุปตาราศีพฤศจินั่นเองนะคะดาราดังเกิดเยอะคุณอ้ำพี่เบิร์ตเนี่ยค่ะ
เช่นเดียวกับราศีพฤกษบนะคะเขาบอกว่าจะโดดเด่นเรื่องเงินแล้วก็ปิ๊งไอเดียทำธุรกิจนะคะ
ถ้า work สุดๆต้องธุรกิจออนไลน์ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพว้าว
ต้องแก้เคล็ดด้วยการทำบุญด้วยแสงสว่างแล้วก็ตั้งสติเยอะค่ะ
อย่างพฤษภเองเนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เพราะการที่ราหูเข้าเนี่ยทำให้เราได้เริ่มต้นอะไรใหม่
มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ
และจะดีมากก็คือธุรกิจออนไลน์

เพราะว่าพระราหูเข้าเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะครับ
ส่วนพิจิกเนี่ยที่ต้องเตือนกันเนี่ยก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์
แต่ว่าในเรื่องเงินจะเด่นมาก
ปิดท้ายกับสองราศีที่ผัวพันกับเรื่องเงินเงินทองทอง
ทองค่ะมีเงินให้เสียพอกับรายได้นั่นก็คือราศีเมษและราศีมีนค่ะ
ดวงเหมาะกับการเสี่ยงโชคหนี้สินจะได้คืนมาแบบไม่คาดฝัน
ถ้าเน้นเรื่องโชคเนี่ยก็จะยกให้ราศีมีน
เป็นราศีที่ติดอันดับการมีโชคมากที่สุด
จะเป็นเรื่องของเงินที่ไม่คิดว่าจะได้
เช่นหนี้ที่มันลืมยืมกันไปนานแล้ว

ดีเพื่อนอาจจะไลน์มาบอกอ้าว เดี๋ยวจะใช้ให้
หรือว่าลูกค้าที่แบบโทรไปไม่เคยรับสายเราเลยเนี่ย

เมษเนี่ยเขาเหมือนกับมีเงินมาให้เสีย

แต่ว่ามีโอกาสในการหาเงินหารายได้เข้ามา
และก็พอช่วงสักมีนาเมษาไปแล้ว
ดวงดาวโชคลาภก็เริ่มที่จะมีพลังเข้ามา
ขอให้ปังๆทุกราศีนะคะ พักสักครู่